ถ้าพูดถึงเจ้าแม่ค้าปลีกของประเทศนี้นะครับแน่นอนหลายคนต้องนึกถึงชื่อของคุณแอลศุภลักษณ์อัมพุชครับและตึกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็คือ M-Sphere
ซึ่งถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะทำให้อาณาจักรของคุณแอลที่ชื่อว่า M District นั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับชีวิตของคุณแอลให้ลึกมากยิ่งขึ้นครับ
ประสบความสำเร็จไม่ใช่เลยวันที่เปิดเนี่ย อีกสองเดือนจะเปิดเนี่ย เราจะเปิดประมาณเดือนมิถุนา เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่มีนาคม เหตุการณ์ต้มยำกุ้งเนี่ยจากวันนั้นเรา ผมไปตั้งแต่ตอนห้างเปิดเลยนะ ครับ

จะสู้อะไรเขาแล้วมันก็คือลูกที่ที่ออกมาก่อน
แต่มันอาจจะมาออกมาแบบยังไม่สมบูรณ์
ก็เพราะเอิญด้วยความโชคดีไปได้ที่ตรงข้าม
แต่มันก็ยังไม่ครบที่จะสู้ตรงนั้น

แต่เราทำยังไงให้ที่นี่อยู่ได้แข็งแรงและยั่งยืน

เราก็เริ่มเห็นโอกาสว่า

สินค้าแบบนี้ไม่ได้เลย
ถ้าจะทำไม่ได้ ก็ต้องปฏิวัติตัวเอง

แล้วก็มีอยู่ที่ชิดลมนิดหน่อย

เพราะคนไทยไปซื้อของต่างประเทศเยอะมาก
ซื้ออะไรมีแต่คนไทยทั้งนั้นแหละ

เขาไปซื้อกันเป็นทัวร์เลย

แต่ว่าคนก็มีอีกเยอะที่อยากจะใช้ของแบรนด์เนม
ที่มันคนไทยมาใช้ได้

ไปได้ความ คือเข้าไปทำตอนนั้นเนี่ยคุณชาลีที่เป็นลูก

เขาว่าเออฉันจะขออย่างนี้ไม่ใช่ บอกเลยว่าคุณมีปัญหาอะไรก่อนเหมือนเราเป็นครับ
อะฉันเจอคุณเนี่ยฉันบอกคุณไม่สบายอะ ครับ
แต่เขาจะกล้าบอกไหมล่ะบอกเนี่ยมันไม่ดี
เสร็จแล้วก็เชิญท่านประธานมา
ใส่ลงไปในสัญญาเลยค่ะ อืม
เขาทำเป็นศูนย์การค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทย อืม
เขาต้องให้เรา เขาบอกใส่ลงไปในสัญญาเลยค่ะว่าจะเป็นศูนย์การค้าที่ดีที่สุด ในเมืองไทยณตอนนั้น ครับ ทีนี้พอ Emporium มันประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เรา กลายเป็นว่ามันตอบโจทย์สิ่งที่เราตั้งใจจะให้มันเป็นมีนักท่องเที่ยวมา น้องมันไม่ได้ประสบความสำเร็จตอน แรก ไม่ใช่เลย อ้าว เหรอฮะ

การที่ว่าเราหาจุดที่ว่า
เรารู้อยู่ว่าแบรนด์เนมเนี่ยสนใจเมืองไทย

ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุขุมวิทอยู่ตรงไหน

เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต่การที่เขาเชื่อมั่นในประเทศไทย

แต่เพราะเออมันมีโครงการโครงการหนึ่ง
ซึ่งสร้างขึ้นมาแล้วมันตรงกับใจเขา

เรารู้ว่าห้างเมืองนอกแปลว่าอะไร
แต่สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันแตกต่างจากห้างเมืองนอก
เพราะว่าแบรนด์เนมเนี่ยเขาจะอยู่กันบนถนน

ฝนมันตกรถมันติด
แล้วมันไม่ได้ซีวิไลแบบบ้านเมืองเขา พี่บอกว่าพี่อยากจะทำศูนย์การค้าขึ้นมาอันหนึ่ง ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาของเขาไปใส่ในศูนย์การค้าได้อย่างไร เขาบอกว่าคุณ
นี่มันศูนย์แบบ high-end นะจ๊ะ คุณจะเอาซุปเปอร์มาร์เก็ตมาอยู่ในเนี้ยมันไม่ได้ เฮ้ย
ครั้งที่สองเขาก็ไม่พบ ครั้งที่สามมันไปติดต่อคนที่เป็นตัวแทนเขา
เราได้คุยเราได้มีโอกาสคุยเขาเนี่ยบอกมาเลยว่าเขาไม่ลง

เขารู้ว่าเขาต้องอยู่โอเรนเต็น

คือซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น

แต่เขาไม่ชอบหลุยส์วิตตองกันทุกวันหรอก

เขาอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเขาอยากได้

แล้วก็มีบอร์ดที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเรา
ก็มีเอกสารให้เขาดูมีแปลนให้เขาดู

ก็อย่างเงี้นั่งอย่างเงี้ขอโทษนะนั่งอยู่ นั่งอย่างเงี้ย

แล้วก็นั่งดูแบบดูแบบกันอย่างเงี้ย

ร็จแล้วเราก็เราก็ยูจะทำจริงเหรอ อะ

เอาจริงๆอะไอรู้เรื่องอะ

ถ้า you มีปัญหาวันหลัง you ก็มาเอาเงินคืนไปเลย
เขาก็เซ็นสัญญากับพี่ในวันนั้น

คนที่ออกแบบเนี่ยพี่เลือกสามประเทศ
อิตาลีลอนอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส

เขารู้ใจฝรั่งเศสบอกว่ายังไง

ซึ่งตอนนั้นคนไทยส่วนใหญ่ใช้ใช้ญี่ปุ่น

มันเป็นการออกแบบแบบมต่างประเทศ

ซึ่งในนั้นก็เลยมีการตกแต่งที่ถูกใจเขา

เป็นดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยเขารู้จัก Hermes ครับ

เพราะเขาอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันเขาเป็นนักออกแบบที่

ไปง้อก็ไม่ได้นะเราไม่ใช่โคโลนี่ใคร

เรามีตัวเลือกเหมือนกันนะ Yes.
ถือต้องไม่ใช่แบบว่าไปง้อเขาอะ
ถ้าง้อเขามากก็เหมือนว่าเราไปกราบเขาอะ
คุณไม่รู้เหรอว่าคนไทยเนี่ยซื้อของคุณขนาดไหน
คนนี้พูดตรงอะ ที่สุดเขาก็เลยมาลง นะกว่าจะเซ็นสัญญาได้

พี่ก็พาเพราะนั้นเป็นแหล่งไฮโซไง เขาก็เลยโอเค ครับ
เดือนจะเปิดเนี่ยเราจะเปิดประมาณเดือนมิถุนา
เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่มีนาคม

มันไล่มาเรื่อยตั้งแต่เกาหลี
โอ๊ยมันด่าพี่จนเละเลยว่า

มันก็ตั้งแต่เกาหลียันอินโดนีเซียเนี่ย

เงินบาทจาก ยี่สิบห้า บาทลงไป หกสิบ บาท

นอกจากตัวของ แบรนด์ต่างประเทศ กระทบ สิคะ
พี่โชคดีนิดนึงว่าพี่ใช้เงินของตัวเอง

แต่วันนั้นน่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
คือที่เราใช้แบงก์กรุงเทพ
เขาก็รู้สึกว่าเราก็คุยกับเขาบ่อยๆนะคะเขาบอก

แต่เป็นพี่ชายที่ดูไม่ใช่พี่
เสร็จแล้วจากวันนั้นเราก็โดนร้านค้าด่าเช็ดเลย

แต่ท่ามกลางวิกฤตเนี่ย

ของที่เขาสั่งมาเนี่ยมันคือราคาเก่า
เขาก็เลยได้ขายของเก่าไงฮะ

แต่ถ้าเราเปิดช้าไปอีกปีหนึ่ง

ร้านค้ามันแต่งไปหมดแล้ว ก็โชคด้วยไงคะว่ามันต้องทั้งสองอย่างคือโชคแล้วก็ความ ครับ ก็ถือว่ามีโชค ครับ
ตอนเปิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คนนึกไม่ถึงเลยก็คือสามสี่เรื่องหนึ่งคนไทยที่มีเงินเนี่ยไม่สามารถจะส่งลูกไปเรียนที่ลอนดอนได้
เพราะว่าค่าเงินปอนด์แพงมาก
ทุกคนก็เลยกลับมาเอาลูกกลับมา
มันเกิด tourist ขึ้นมาอย่างมหาศาล
ว่าราคามันถูกเหลือเกิน
ตอนนั้นเจ็ดล้านคน ปีนั้น เจ็ด ล้านคน
ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด ล้านคนทันทีเลย
โดยเฉพาะมีญี่ปุ่นมีอะไรเข้ามาเยอะมาก ปรากฏว่าแล้ว

วันแรกที่เปิดเนี่ยไม่มีใครเดินนะจ๊ะน้อง

สองวันแรกที่ขายไม่ได้เลย

ครั้งที่สองที่บอกทำนี่มันเรื่องใหญ่
แต่ว่าตอนตอนที่เปิดตัวอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนปัจจุบันไม่มีสื่อ

ว่าจะแต่งตัวมาเอ็มโพเรียมจะแต่งตัวยังไงไม่ชิน
แต่ตอนหลังเนี้ยพอเริ่มมีไฮโซเดินมามันก็กลายเป็นที่ที่ว่า
ไฮโซมาเดินแล้วคำว่าไฮโซนี่มันเกิดขึ้นที่เอ็มโพเรียม
เมื่อก่อนนี้ไม่มีคำว่าไฮโซ คำว่า high society เนี่ยเกิดขึ้นที่นี่ ครับ
เราเปิดไปวันนั้นเนี่ยตัวเลขเราดีมาก เราครองแปลว่า
มันเริ่มเล็กไปแล้ว เพราะแบรนด์มันขยาย
คนไทยก็มาซื้อที่นี่แทน พี่ก็กุ้มใจเพราะมันเล็ก
ความเล็กของมันก็คือแบรนด์ไม่ครบ ทุกคนต้องการขยายต้องการ facade ต้องการ
นู่นต้องการนี่ เปิดไปได้สามปี นะคะ
เขาก็ไม่มีที่ค้าขาย คือเขาไม่พอ
ครับ ประกันที่คนต้องการ เพราะประเทศไทยกำลังซื้อมันดี
นะหนึ่งยอดขายโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี
ในทำงานที่เป็นวิกฤตเนี่ยเพราะเราเป็นที่เดียวที่เราขาย
ที่การขยายไม่รู้จะไปไหนเผอิญ
เผอิญด้วยความโชคดีอีก
ก็ถึงเวลาที่แบบโซมมาก
ก็ทั้งคู่เนี่ยก็มาชวนเราให้ไปดู
จะชวนเราเนี่ยให้ไปทำเป็นอะไรที่มันเป็นเล็กๆก่อนเป็น
แล้วก็แนวคิดที่ยังไม่คิดแบบนี้
เพราะเป็นที่ของมังสาปทุม

พี่ก็บอกว้าวนี่มันอยู่ในเมือง

พี่ก็ไปติดต่อกับคุณชฎาทิพย์
มีท่านพลตอนนั้นเป็นพลโทเฉลิมชัย

แต่ว่าแอ๋วอยากจะสร้างอะไรที่

มันเล็ก เสร็จแล้ว ครับ
ทางนั้นก็จะมีบอร์ดทั้งหมดประมาณสิบเก้าท่าน

นคร นั้นเขาก็ไม่มั่นใจอีกว่า
เราก็เลยมีการบิดกัน
โดยที่เรียกว่าเงินไม่ใช่จุดที่สำคัญ
ทำยังไงจะให้ที่ดินแปลงนี้เนี่ย

โจทย์ของคุณพ่อคุณแปมและคุณแปมเนี่ยคือ

มันแปลว่าทำยังไงให้ที่นี่ที่ดีที่สุด

ความภาคภูมิใจของคนไทย

อัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดในเอเชีย

ก็คือความเอกลักษณ์ของคนไทย

เพราะเราคุยกับคุณแปมมาเยอะมาก

ก็เป็นไอเดียซึ่งซึ่งซึ่งยิ่งใหญ่มาก

ซึ่งไม่มีใครทำใหญ่ขนาดนี้

เอลวิสก็บอกว่ามันใหญ่ไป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

โห มันเหนื่อยมากในที่สุดเราก็ เราก็เขาไม่มา เราก็รู้ว่าวันหนึ่งเขาต้องมา การนำเสนอ
แต่ว่าวันแรกที่มาเปิดเนี่ยเขาตกใจมาก
เพราะคนมันมาเป็นล้านอะ เย้สามวันนี้ล้านกว่าคนนะคะ ที่สยามพารากอน
แล้วก็เดินทุกคนก็แบบว่ามันใหญ่ไปอะมันจะเดินยังไงไหวอะ
แต่บางคนที่ดูออกว่ามันก็ไม่ใหญ่
แต่ทุกคนบอกใหญ่ไปมันเป็นไปไม่ได้
แต่พี่บอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเล็กไปแล้ว
วันนั้นพี่ก็หุ้นคุณชาลี ชาลีสมคุณวันนี้

จะสู้อะไรเขาแล้วมันก็คือลูกที่ที่ออกมาก่อน
แต่มันอาจจะมาออกมาแบบยังไม่สมบูรณ์
แต่ลูกคนใหม่ที่สร้างเขาว่า โอ้ ย ใช่ไอ้ นี่ก็ถูกทิ้งมีแต่คน สนใจ ครับ
ก็เป็นก็เป็นลูกพี่ทั้งคู่เพราะพี่หุ้นห้าสิบห้าสิบแล้วแบบก็
ก็มีทุกอย่างที่คนต้องการคนก็ยังกระหนอนใช่ไหม
แล้วนักท่องเที่ยวก็ไปโอ๊ยอินสตาแกรมก็ขึ้นอันดับหนึ่งของโลก
ก็น่าสงสารเอ็มโพเรียมไหมล่ะ พี่ก็ สงสารคุณชาลี ครับ
ด้วยความเป็น partner แต่จริงๆเราเราหุ้นเท่ากัน
เราก็เลยบอกว่าอะเราจะกลับมาทำให้แต่ขอเวลาก่อน
ซึ่งเป็นเอ็มควอเทียนั่นแหละพอจะคุยกันเสร็จเนี่ย ก็ ใหญ่มากเลยนะ
สิบหกไร่อะค่ะแต่ว่ามันเป็นที่สองเจ้าของ
ที่หนึ่งของคุณวีรพันธ์ทีพสุวรรณซึ่งดูแลเอ่อ
เบแบงค์ศรีอยุธยาให้กับคุณกฤตรัตนรักษ์ ครับ

แกก็มาขอให้พี่ทำตึกแถวให้
ก็ขอพี่ทำตึกแถวพี่บอกตึกแถวพี่ไม่ทำหรอก
บอกว่าถ้าจะทำให้เขาทำทั้งหมดได้ไหมคะ
ท่านย้ายบ้านเถอะอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ได้ ครับ
ท่านก็เรียกเอาไปคุยที่แบงค์

แล้วก็ไปเจออีกที่หนึ่งก็คือที่ของคุณดรประสาน
เขาก็อยากจะทำตรงนั้นเป็นออฟฟิศ

เขาก็รู้ว่าเราทำ retail เก่งเขาก็เลยมาหาเรา
มันก็เลยคุยกันหน่อยคุยกว่าจะคุยกันได้เนี่ยห้าปี

อีกแปลงหนึ่งยังไม่ได้สองที่ติดกัน
แต่ว่าที่มันดีตรงที่ว่าคนหนึ่งได้หน้ากว้างข้างหลังเล็ก

จากกันไม่ได้หรอกเขาก็ไม่ได้คุยกันนะ
ถ้าที่คุณไม่มีที่แปลงนี้ใครก็ทำไม่ได้
ที่แปลงนี้ไม่มีที่แปลงนี้ก็ไม่ได้

คุยนานมากห้าปีหกปี

เสร็จแล้วไม่เชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ครับ บอกให้แอล

ก็ให้ในราคาที่คุณอยากได้จริงหรือเปล่าคะ?

ก็เลยบอกเอ้ยวิญญาณพ่อยังช่วยเราอยู่
อ๋อหลังจากไหว้คุณพ่อปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าก็

ที่ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นทำเลทองมากสุขุมวิทเขาไม่ได้

หนูเสียใจด้วย เสร็จแล้วห้าโมงเย็น

คุณเจ้าของที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย

แต่พอได้ที่มาแล้วปุ๊บก็ตัดสินใจ
ทำ เลย แล้วทั้งที่พี่ชาย เดินหน้า โปรเจกต์ทันที

มันมีเรื่องข้างหลังนี้เยอะแยะมากที่เราต้องสู้

พี่เองก็โชคดีอีกอะความโชคดีก็คือ
ไปเห็นที่ดินตรงตรงอีกอันหนึ่ง

เป็นคนตัดถนนสุขุมวิทเพราะหนึ่งเป็นว่า
อยู่ดีมีวันหนึ่งเขาก็เดินมาหาพี่เจ้าของที่

ลูกสาวที่อยู่ที่มาแต่
ก็บอกพี่ว่าเออคุณแอ๋ว
ช่วยทำที่แปลงนี้ให้ผมหน่อยสิครับ

แล้วลูกท่านก็เป็นผู้หญิงเราก็เลยจำได้ว่าอ๋อมีหน้ามันก็เหมือนเรา
ว่าแล้วอัมพุทธเนี่ยไปทำธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้
แล้วก็เป็นลูกสาวพี่บอกอะโอเคจะทำให้
แต่อย่าคิดราคาแอลแพงนะคะ ท่านบอกราคาไม่เกี่ยว
เอาที่คุณไหว เอ๊ะคนที่น่าจะให้เงินได้มากกว่าน่าจะเป็นคุณเจริญนะคะ
คุณเจริญนะใช่ไหมพี่ก็ติดตรงนั้นเขาเขามาบอกว่าพี่ให้ราคาเท่าไหร่เขาเพิ่มอีกห้าร้อยล้าน
เจ้าของที่ก็ต้องเอาไหม แต่ท่านไม่ใช่คนอย่างนั้นนะไม่ใช่เพราะเงินนะจะแปลกใจมาก
คนไม่ได้เพราะเงิน ต้องการศักดิ์ศรี
มีมองตลอดแหละ มองเขาไปอยู่ตรงหน้าเออแต่ว่ามันจะเป็นของเราได้ไหมวันหนึ่ง อ๋อแอบมองอยู่
แต่ไม่นึกว่าจะถึงเพราะว่าที่แปลงนี้มีเจ้าของสามคนเป็นพี่น้องกันสามคน
แปลงนี่มันก็มีปัญหากันอีกว่าราคาที่แปลงนี้เท่าไรแปลงนี้เท่าไรแปลงนี้เท่าไร
โอ้ยเวียนหัวเดี๋ยวคนนี้ราคานี้เดี๋ยวคนนี้ขึ้นราคานี้มันก็ทุกวัน
ที่สุดพี่ก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนราคาอีกทีหนึ่งพี่ก็ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วก็คุยกันมาสี่ป้าปี
ในสุดก็เขาก็ยอม แต่ความตั้งใจพี่ แต่พี่ก็รู้ว่าถ้าวันนึงพี่ยอมเสร็จแล้ว
ถ้าไม่มีที่แปลงท่านคนอื่นก็ทำไม่ได้เพราะมันเล็กไป
แล้วท่านก็ยืนยันว่าท่านจะให้เดอะมอลล์
แล้วก็รู้เรื่องพี่ก็บอกพี่ว่าถ้าคุณแม่เปลี่ยนราคาอีกทีนึง
เขาก็จะไม่ เขาจะไม่คุยกับคุณแม่แล้ว คือไปเข้าคือ ครับ
คือลูกเขาก็เห็นใจพี่และคุณหมอก็ดี
ซึ่งมันก็แปลกมากที่ว่าได้ที่สามแปลงมาถึง
ซึ่งไม่มีใครได้มาก่อนเป็นไปไม่ได้เลย สิบหก ไร่ทั้งหมด
เป็นไปไม่ได้ ทำยังไงก็เป็นไปไม่ได้เพราะของเขาครบมาก
และยั่งยืนพี่ก็ต้องคิดสูตรใหม่ สูตรที่ว่า
ไม่ได้ทำศูนย์การค้า ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน
สินค้าทุกอย่างเนี่ยมันถูกกระทบด้วย
เต็มไปหมดเลยนะลาซาลงลาซาด้าช้อปปง Shopee เปิดมาก็มีทุกอย่าง ไม่ต้องมาเองก็ได้ พี่ก็เลยไปคิดว่า ครับ
สิ่งที่คนต้องการคืออะไร คืออะไร
เวลาจะมีสินค้าใหม่เข้ามาก็เข้าคิวกันเพราะเขาต้องการ
คารประสบการณ์ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆหรือคนต่างๆเนี่ย
เขาเห็นมาหมดแล้วเขาไปท่องเที่ยวเนี่ย
คนท่องเที่ยวเยอะมาก คนที่ไม่เคยไปญี่ปุ่นก็ไปญี่ปุ่น
ประสบการณ์ของเขาเขาอยู่กับบ้านมาสองสามปีจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เขาก็เลยมาใช้ชีวิตว่าสามเรื่องด้วยกัน
มันดีหมดทุกแห่ง สิ่งที่สองที่สำคัญคือ
มันไม่พอคุณต้องสร้างอะไรบางอย่างที่มันสามารถจะดึงดูด
นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาได้ ถ้าคุณดึงไม่ได้
ต่อให้คุณสร้างไงคุณก็สู้ไม่ได้จุดที่สาม
ที่สามารถจะทำให้คนรู้สึกว่าเออที่นี่มันมี
เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ล้าสมัย นี่คือสามประเด็นที่สำคัญที่สุด ครับ
ในฐานะที่เราอยู่ในธุรกิจนี้มาหลายสิบปีเนี่ยเรามอง
อนาคตของ ธุรกิจห้างสรรพสินค้า
ห้างค้าปลีกยังไงบ้างครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปยังไงได้บ้างไหม ในอนาคตครับ คือ

ที่การแค่แข่งขันเนี่ย
สนามเขาใหญ่มาก พี่จะไปรบกับเขาเนี่ย
จะชนะ พี่จะเล่นสนามใหญ่พี่ไม่เจ็บตัว
ไม่ไปทั้งสิ้นเก็บพลังไว้ทำศูนย์ใหญ่ ครับ

โฟกัสเราไม่สามารถที่จะไปทำ

แล้วก็โฟกัสตรงนี้แล้วก็ดูสนามที่เรา

เก็บเงินไว้ในแบงค์เพราะว่ามันไม่มีทางสู้ได้

พี่ไม่ทำเก็บเงินไว้ดีกว่า

แต่ร้านค้านี่จะมีปัญหา
เพราะฉะนั้นโครงการที่ทำเนี่ย
มันไม่ได้รับประกันความสำเร็จ
ตอนที่คุณมีทำเลดีอย่างอย่างที่พี่มีเนี่ย

เราต้องทุ่มเทสมองทุกอย่าง

ขึ้นให้ได้เพราะเรารับผิดชอบชีวิตเขา

ซึ่งมันมันมันน่ากลัวมาก

ถ้าพันธมิตรไม่ไว้ใจเรา ไม่เชื่อเรา
พี่นั่งคิดว่าเอ๊ะความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากอะไร
อันแรกเลยคนคือคนต้องมีความรัก ความรักก็ทำไง
รักพ่อรักแม่รักลูกน้องรักบริษัทรักอะไรมันต้องรัก
มันต้องมีพลังแห่งความเชื่อมั่น ความศรัทธา
ถ้ามันไม่มีตรงนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้
ถ้าเราไม่มีพลังการร่วมมือกันรวมตัวกัน
ยังไงก็ไม่สำเร็จ ถ้าสามสิ่งไม่มีเนี่ย
มันแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง พี่ก็เลยเสนอตรงนี้ขึ้นมา ครับ
ว่ากับลูกน้องกับอะไรที่มันก็มีปัญหาตลอดความเครียดมันเยอะ
แต่พี่ก็ใช้จุดนี้เป็นจุดหลัก ที่ยังไงก็ตาม
เราจะต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จด้วยพลังความรักที่เรามี
พลังที่เราใส่ใจกับเขา พลังที่เราพยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขา
มันจะไปได้มันต้องเกิดสิมันต้องผ่านสิ มา ไอ้นี่ ครับ
อาจจะมีสายรุ้งเกิดขึ้นด้วยซ้ำ เราต้องรอวันนั้นต้องอดทน
มันต้องผ่านพ้นไปได้เราผ่านพ้นมาเยอะแล้ว แล้วสุดท้ายคือว่า
เราต้องรวมกันให้ได้ เราต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วคือคำว่า together เนี่ย
ซึ่งผมเข้าใจว่าอยู่ในพื้นที่ที่ใหญ่มาก คราวนี้ใหญ่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
คือใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในพื้นที่ตรงนั้นติดกับถนนใหญ่
ให้พูดตรงๆนะ ครับ พูดตรงๆได้เลยครับคุณแอม
แต่คนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย
พี่ทำให้ประเทศชาติ พี่รู้ว่าวันนี้พี่พอแล้ว
พี่ไปถึงจุดที่ได้ทุกอย่างแล้ว พี่ไม่ต้องการรวยกว่านี้ ครับ
พี่ไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการอะไรแล้ว
แต่ต้องการทำไงให้ประเทศไทยเนี่ย มีความมั่นคง
คนค้าขายได้ พี่เห็นมาตั้งแต่สมัยพี่ทำมหนึ่ง ครับ
ว่าพี่ทำให้คนรวยขึ้น แล้วคนเหล่านี้แหละ
เป็นคนที่ถึงวันนี้เขาก็ยังช่วยพี่อยู่ ครับ
พวกแบรนด์ดังๆเนี่ยมันจะล่าและอาณานิคมซะส่วนใหญ่
นะพี่ก็เลยบอกว่าอะถ้าเรามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง
จริงแล้วมันตลกมากมันเป็น destiny พี่ไปหาดรประสานที่ทำไบเทค
พี่ไปขอเขาทำที่ไบเทค เขาบอกว่าที่มันเล็กไป
แล้วทำที่จอดรถ เขาก็ชี้มาฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีที่
ซึ่งฝั่งตรงข้ามมีที่ดินอยู่ที่แบบจะทำได้ยังไง
มันมีที่สามแปลง ที่เป็นบ้านของคน บ้านของทางไบเทค ครับ
มีที่ข้างในที่แปลงนึงที่ไม่รู้เป็นอะไรเป็นเป็นที่จอดแทรกเตอร์อยู่
วันดีคืนดีพี่ก็ไปเจอในงานศพ ก็เป็นคุณชนะรุ่งแสง
ซึ่งเป็นเจ้าของที่แปลงใหญ่ เทโคชนากับพ่อพี่เนี่ยเคยมีความสัมพันธ์กัน ครับ
เอาพ่อมาช่วยอีกแล้ว ก็อยู่ดีก็เจอกันเขาคืนหนึ่งในงานศพ
บอกว่าเออมีที่ไงเขาบอกว่ามีที่อยู่ที่บางนาทำอะไรอะจอดรถแทรกเตอร์อยู่
อ้าวตายแล้วทำไมมันมาจนกับที่ข้างหน้าเพราะที่ข้างหน้าทำไม่ได้
ความโชคดีของพี่คือว่าที่มันคือโชคอะถ้าที่จริงคือโชค
ก็เลยมาได้ที่สามแปลงข้างหน้ากับที่ไหนก็รวมกันแล้วเป็นตั้งเกือบร้อยไร่
พี่ก็ตกใจว้ายตั้งร้อยไร่ แล้วก็ไล่ซื้อพวกตึก ครับ
เจ็ดปีนะคะ ซึ่งพี่ ไม่เคยทำงานวงการนานขนาดนี้ครับ
ตอนแรกก็โอ้มีทางฝรั่งจะทำให้เป็นสวนสนุกมาจากอินโดนีเซีย
มาชวนให้พี่ทำ ski slope อะเหมือนเอมิเรตอะ

แล้วพี่กลับมา มันไม่คุ้มหรอก
เพราะคนไทยคงไม่เล่นคงไปนิเซโกะกันหมด

พี่ก็เลยอ้อคลิกเลยว่า

แล้วซึ่งอันนี้มันไม่มีราคาด้วยไม่มีราคาเปรียบเทียบ

เป็นล้านก็ยอมจ่ายเพื่อจะได้เจอใครอะ

เผอิญก็มีรถไฟฟ้าด้วย

เราอยากจะสร้างบางอย่างซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้ทำ

ที่แปลงนี้มันใกล้สุวรรณภูมิมาก อืม

ว่าคนเจ้าของคนนั้นหน้าตายังไง

ถ้าคุณมีปัญหายังไงก็จะมาเจอเขาได้นะ
นี่คือความมั่นใจของคน

ใหญ่มากไหมใหญ่มาก
แต่เราจะเปิดโอกาสให้คนค้าขาย
ที่ไม่ใช่ต้องการแค่แบรนด์เนม
แต่ต้องการคนไทยนี่แหละ
ขอให้คนต่างชาติเนี่ย

ครั้งที่พี่สอบพี่เสียพ่อเสียไปเนี่ย

พี่ต้องการทำทุกอย่างที่มันดีที่สุด

พี่ต้องโฟกัสแต่ขอให้ตรงนี้จบก่อน

ที่พี่ต้องการทำให้กับประเทศไทยจริง
ริง